รวมคลิปที่มันสนุกสนุกฮา

แล้วจิกยังไงให้ฮากันทั่วบ้านทั่วเมือง

ตลอดข่าววันนี้เรารวบรวมคลิปสุดหาของสิ่งมีชีวิต

มาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

ปกติแล้วเขาจะเลี้ยงไก่ชนไว้แข่งใช่ไหมล่ะครับ

เลี้ยงไก่ไว้เฝ้าบ้านจ้า
ไอ้เจ้าวัด หมดมัน
เทาหวดเทาไปเทา
โหแล้วเสียงเพื่อนที่ถ่ายเนี่ย

โพสต์คลิปเพื่อนกับไก่ชนที่บ้าน

เข้ายังไงก็ตรงขาบ้างตรงเท้าบ้าง

โอ้โห จิกทีเจ้าของต้องร้องขอชีวิต
ถึงว่าล่ะเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน
ดุขนาดนี้หมาไม่ต้อง
ไอ้เท่าเมารับจบเองจ้า
ชาวเน็ตพอเห็นคลิปต่างก็เข้ามาคอมเมนต์
สอบถามว่าพันธุ์อะไรคะ
อยากได้เฝ้าบ้านสักตัว
บางก็ว่าดุกว่าบางแก้วที่บ้านอีกเป็นต้น
โอ้โหยังไงก็เผาหน่อยนะเท้า
เจ็บไปหมดแล้วจ้า
คลิปที่แล้วจิกเจ้าของที่ยิบจนต้องลุกหนี
แต่เจ้าตัวนี้ของแท้
ถึงขั้นต้องวิ่งหนีแบบพี่ตูนเลยทีเดียว
โอ้ยเกือบแล้วเกือบได้ลงอักขระจากตีนข่อยแล้ว
โหไก่ตัวนี้คงบอกแบบนี้แหละครับ
เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ไก่ชนที่เลี้ยงไว้

ร้อมข้อความว่าจิกทุกดอกแล้วบอกรักกัน
กะจะเอาทุกดอกเลยเจ้าไก่
ใกล้นิดใกล้หน่อยก็เอาแล้วอะ
แต่เขาว่าที่มันทำแบบนี้แสดงว่ามันรักเรานะครับ
โอ้โหรักที่จะจิกขาเราอะคุณผู้ชม
เมนูอาหารเย็นนี้กันเพียบ
ก็บอกว่าแกงไก่ถือเป็นเมนูอย่างหนึ่งนะคะ

หรือที่กั้นนึกว่าเอาไว้กันหมา

เอาเป็นว่าดูแลตัวเองดีนะครับ
ไก่แถวนี้มันดุจ้า

ก็จิกตลอดเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงทำไมไม่ส่งรูปมา
ถ้าไม่รักไม่จิกหรอกจะบอกให้